เพียงแต่ว่าเป็นความชอบธรรมของเขา ที่จะบอกประชาชนว่าด้วยเหตุด้วยผล ค่ะ
ความเป็นมาเขาถึงเป็นอย่างนี้ อืม ตามทางที่มองกันเนี่ย
มันชัดเจนว่าได้สร้างสิ่งรองรับไว้มากมาย
คิดว่าหลายๆพรรคเองก็พร้อมที่จะเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์